ปีใหม่แบบนี้คุณผู้ชมพี่พลอยยกมือขึ้นมานมเลยจ้ะ
พาไปมูเตลูนิดนึงที่ผ่านมาค่ำนาคีถ้ำนาคา
โด่งดังมากนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงส่งท้ายปลายปีหรือว่าต้นปีนะคะ
ก็มีดารานะแล้วก็นักร้องนะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรสักการะมากมาย
มีใครบ้างมาจ้ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ค่ะ
ของศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสก็อยากจะขึ้นไปไหว้นะ

เดินทางขึ้นไปอีกครั้งที่ถ้ำนาคา
ไปพร้อมกับหวานใจอย่างหนุ่มสงการนั่นแหละ

แมทเนี่ยบอกว่าขึ้นมาถ้ำนาคาครั้งนี้

รู้สึกว่าขึ้นง่ายกว่าครั้งแรกค่ะ

ที่สำคัญนะคนที่ศรัทธาค่ะมาเยอะกว่าเดิมนะ

ทริปนี้นะสาวแมทเนี่ยเธอก็ยังสบโอกาสค่ะ

เป็นครั้งแรกนะจ๊ะสำหรับถ้ำนาคีค่ะ
สาวแมทนะเธอก็สาธุกับทุกคนเลยนะ
ที่มีแรงศรัทธามุ่งมั่น

อันนี้แบบว่าเหมือนทำบุญเผื่อเอาไว้แล้ว

ก็ไปเหมือนกันไปพร้อมสามีเลยนะคะ

แล้วก็เพื่อให้สมกับเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะ
รีวิวการเดินทางทั้งสองเส้นทาง

แล้วก็ยังมีการสร้างสีสันด้วยนะ
ให้กับเหล่าเพื่อนร่วมเดินทางที่เจอกันระหว่างทางค่ะ

อิ่มทั้งความสุขมันเต็มเปี่ยมไปหมดเลยนะ

ยังแวะไปสักการะพ่อปู่อือลือด้วย
โอ้โหบอกเลยนี่เป็นทริปสายบุญจริงเลยนะ

ต่อเนื่องปีไปเลยนะคุณผู้ชม

จนแบบว่าต้องเต้น คลิปเต้นหรือยัง

อยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะกับสถานที่ขอพรยอด

แหมมูหนักส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ขนาดนี้นะคะ
ปีหน้าบอกเลยคูณสองไปเลยนะจ๊ะกรีนจ๋า

เพราะว่ากินอยู่ในวงการบันเทิงมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ
ก็มีวงการบันเทิงนี่แหละนะคะ

ใช่หลายคนนะต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาคู่กับความมูเตรูนะหลายคนเลยนะคะ
โดยเฉพาะถ้ำนาคาถ้าจะไปต้องจองก่อนนะต้องจอง